นักเรียนชายชั้นมหกที่ไปเรียนกวดวิชาในห้างแห่งหนึ่งย่านงามวงวาน
ก่อนจะถูกคนร้ายสองคนมาล็อกตัวใช้ปืนจี้รีดไถเงินไปสี่พันบาท
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับหนึ่งในสองนั้นเป็นทหารยศสิบเอก
เจาะประเด็นจากคุณจิรายุทธ์บุญชูครับ
ย่านงามวงวานจับภาพคนร้ายเสื้อแดงกำลังกอดคอ
นักเรียนชายชั้นมหกที่กลับจากเรียนกวดวิชาเดินออกมาจากห้าง
โดยมีชายสวมเสื้อสีขาวสะพายกระเป๋าเดินประกบตามหลังมาด้วย
จากนั้นทั้งสองได้พาเด็กนักเรียนรายนี้เดินออกมาตรงรานจอดรถ
ก่อนจะพาซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกไป
หลังเกิดเหตุนายสำราญการุณอายุห้าสิบสี่ปี

ได้พาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
ว่าลูกชายถูกคนร้ายเป็นชายวัยรุ่นหนึ่งคน

ก่อนบอกว่าอย่าขัดขืนเพราะมีอาวุธปืน
จากนั้นได้พาเดินออกจากห้างด้านลานจอดรถ
เพื่อมาเจอกับคนร้ายอีกหนึ่งคน

และให้ผู้เสียหายโทรศัพท์หาพ่อ
เพื่อให้โอนเงินมาให้ สี่พัน บาท
จากนั้นคนร้ายได้พาผู้เสียหาย
แล้วยังเอาเงินจากผู้เสียหายไปอีกสามร้อยบาท
จากนั้นคนร้ายได้พาผู้เสียหายไปปล่อยทิ้งไว้
ที่สารากลางจังหวัดนนทบุรีก่อนหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี

ขอหมายจับจากศาลจังหวัดนนทบุรี
จนสามารถจับกลุ่มนายวินิตจันนิเวศอายุ ยี่สิบหก ปี
และสิบเอกโชคชัยนามมูลน้อยอายุ ยี่สิบหก ปีได้
โดยพลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงรองผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งแถลงข่าวการจับกลุ่ม
โดยเปิดเผยว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
ให้การสารภาพว่าได้ก่อเหตุจริง
และทำลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
โดยนายวินิตเป็นคนไปล็อกคอชายวัยสิบเจ็ดปีจากด้านหลัง
ในจังหวะที่ผู้เสียหายเผลอ
พร้อมขู่ว่ามีปืนเพื่อให้ผู้เสียหายเกรงกลัว
โดยอ้างว่าสาเหตุที่ทำไป
เพราะต้องการเงินเดินทางกลับบ้าน
ที่มหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ประกอบกับนายโชคชัยผู้ต้องหาอีกคน
ก็ติดหนี้คาราโอเกะจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ผมแค่เดินมายืมตังค์เฉย ยืมค่าแค่ค่ารถเมล์ บอกเลยว่ายืมตังค์
จะไปไหนครับค่ารถเมล์ ไม่มีตังค์ แล้วมากันสองคนเลยนะ ไม่ได้วางแผนเหรอ จะกลับมหาชัยครับ ครับ ครับ เปล่าครับผมไม่มีเงินสักบาท อ่าเราคุยกับน้องยังไง น้องไหมคะว่ามีปืน ครับ บอกว่าน้องครับพี่มีปืนครับ แต่ไม่ได้อะไรเลยครับ ที่มีปืนโอเคโอเคเดี๋ยวไปจุดที่ออกจากห้างก่อน คือกะว่าขอเงินเพื่อจะไปเอาค่ารถไปมหาชัยกลับบ้านแค่นั้นเอง
ขณะที่แม่ของสิบเอกโชคชัยหนึ่งในผู้ต้องหา
วันนี้นำอาหารและน้ำมาเยี่ยมลูกชาย
ได้บอกว่าปกติลูกชายเป็นคนดี
ไม่มีนิสัยลักขโมยหรือขู่ชิงทรัพย์ใคร

เพราะถูกนายวินิตเพื่อนของลูกชาย
ชวนออกมาจากบ้านแต่ไม่ได้บอกว่ามาทำอะไร
จนต้องตกกระดายพลอยโจร
มันมาซวยอยู่กับเราเนี่ยมันพาเราซวยเราเรารู้ทันมันแล้วแต่ทีนี้เราเราก็กันมันออกไปแล้วหางานให้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้ว
มาเกี่ยวกับเราแล้วแต่ลูกเรานี่ไงมันมีขาเนี่ยมันว่ามึงออกมาหากูหน่อยมันอาจจะมาอย่างนั้นแต่ถ้าได้เจตนาที่ว่าจะให้ออกมาหา ไอ้ชี้ชิงวิ่งราวเนี่ย

ก็คือแม่จะบอกว่าเหมือนว่าลูกชายเหมือนตกกระดายพลอยตกกระดายพลอยโจร
คือตกกระดายพลอยโจรค่ะเพราะว่าพ่อเพื่อน
เพื่อน เบื้องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหา

และร่วมกันภาคผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดา
และจะพาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในวันพรุ่งนี้

จิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน